ไปดูที่จังหวัดตรังกันหน่อยนะคะสามีภรรยาเป็นชนเผ่าสาไก่ค่ะคุณผู้ชม
แอบนำตัวลูกเนี่ยซึ่งเป็นผู้หญิงนะคลอดก่อนกำหนดอายุเพียงเจ็ดสิบเจ็ดวัน
แล้วน้องอยู่ในหอผู้ป่วยวิกฤตของเด็กแรกเกิดห้องซิกนิวบอลนะคะ
ปรากฏว่าทั้งสองคนเนี่ยหอบหนีหายไปตอนนี้สิบสองวันแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามที่จะระดมกำลังค้นหาแต่ยังคงไร้วี่แววค่ะ
ฝ่ายปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้อง ไปค้นหานะคะ
สองสามีภรรยาเนี่ยฝ่ายสามีเนี่ยชื่อว่านายปูศรีสันติราชอายุสามสิบเอ็ดปี
ฝ่ายผู้หญิงชื่อว่านางสาวบ๊วยศรีสันติราชอายุสามสิบเอ็ดปี
สองคนนี้เอาลูกของตัวเองหนีไปจากโรงพยาบาล
น้องเพิ่งเกิดมาได้เจ็ดสิบเจ็ดวันทั้งหมดเป็นชนเผ่าซาไกนะฮะ
อาศัยอยู่ริมเทือกเขาบรรทัศน์อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
ตรงนี้เป็นเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดตรังกับจังหวัดพัทธลุงนะคะ
ทีนี้ถามว่าเรื่องมันเกิดได้ยังไงย้อนกลับไปสองเดือนก่อน
นางสาวบ๊วยเนี่ยแกตั้งท้อง ตั้งท้องได้เพียงหกเดือนแล้วแกคลอดก่อนกำหนด
ตอนที่น้องคลอดเนี่ยน้องมีน้ำหนักตัวแรกคลอดคือเจ็ดร้อยกรัม
ไม่ถึงหนึ่งกิโลด้วยนะคะครับแล้วคุณหมอเนี่ย
ให้ไปอยู่ในห้องอภิบาลทารกแรกเกิดหรือว่าห้องซิกนิวบอลเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งน้องมีน้ำหนักตัวขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย กรัม
แต่มีอาการผิดปกติทางร่างกายตัวซีดตาเหลืองต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ทำให้ยังคงต้องรักษาตัวอยู่ในตู้อบนะคะ จนกระทั่งเมื่อเวลาสักประมาณตีสี่
เก้านาทีของวันที่ยี่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ พ่อแม่ของน้องเนี่ย
จู่ก็มาเอาตัวน้องเนี่ยออกไปเลยนะคะ ออกไปจากตู้อบแล้วพาหลบหนีออกจากโรงพยาบาล
ด้วยวิธีการคือปีนรั้วกำแพงเหล็กข้างโรงพยาบาลแล้วหนีไปทางสถานที่รับฝากรถของเอกชน
ที่อยู่ติดกับโรงพยาบาลนะคะคาดว่าทั้งคู่เนี่ยตอนนี้ขุดเผือกขุดมันกินประทังชีวิต
เพราะเจ้าหน้าที่ตอนที่ค้นหาเนี่ยคุณผู้ชมไปพบรองเท้าแตะสองคู่ และร่องรอยการขุดมันใกล้กับโรงพยาบาล
ถ้าเกิดว่านับจนถึงตอนนี้ ตอนที่หนีออกมาจากโรงพยาบาลจนถึงตอนนี้สิบสองวันแล้วนะคะ
ยังไม่ทราบชะตากรรมทั้งสามชีวิตคุณหมอบอกว่าตอนนี้สิ่งที่เป็นห่วงที่สุดก็คือเด็กค่ะ
เพราะคุณหมอบอกว่าเด็กอาจจะเสียชีวิตได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
หลังจากที่พ่อแม่เนี่ยขโมยน้องเนี่ยเอาน้องออกมาจากโรงพยาบาลนะครับ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับญาติของทั้งสองสามีภรรยาค่ะชื่อว่า
บ่าวยงนะฮะบอกว่าก่อนหน้านี้นางสาวบ๊วยเนี่ย
ไม่รู้ว่าแกเนี่ยกำลังตั้งคันนะแต่มีอาคารคือคันที่บริเวณฝ่าเท้า
ด้วยอาการที่คันบริเวณฝาเท้าแกก็เลยไปหาหมอ
กระทั่งมารู้ว่าตัวเองเนี่ยท้องตอนนั้นอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็ไม่ได้ไปเยี่ยมนะคะนำเงินไปให้หลายครั้ง
นางสาวบ๊วยก็บ่นตลอดเวลาบอกว่าอยากจะกลับบ้าน
กระทั่งมาทราบข่าวว่าทั้งสองคนแอบนำลูกออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว
อืมซึ่งทั้งสองเนี่ยไม่เคยมาโรงพยาบาล
แล้วก็ไม่เคยเข้าเมืองมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้บ่าวยงเขาก็เลยคิดว่า
ทั้งสองเนี่ยที่หายไปเนี่ยเพราะว่าไม่ทราบเส้นทางหรือเปล่านะคะ
แต่จะเดินเข้าป่าอย่างเดียวนะครับทั้งสองคนเนี่ยคือหวาดกลัวคนแปลกหน้า
แต่ เบายงบอกว่าที่เป็นข้อสังเกตแล้วก็ตั้งข้อสังเกตเนี่ยก็คือ
ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยทำไมทางโรงพยาบาลไม่ได้มีการชี้แจงอะไรให้ทราบ
ปล่อยให้ญาติมารู้กันเองนะคะ
แล้วก็การใช้ชีวิตของพ่อเด็กตั้งแต่เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ
การใช้ชีวิตนี้ค่ะค่อนข้างยากลำบากนะคะ
มีการช่วยเหลือนะคะซื้อข้าวซื้อน้ำให้
จนมีโลกออนไลน์คือชาวเน็ตเขาชื่นชม

นี่นำเงินมามอบให้ด้วย ครับ ใช่ เออก็ควักเบี้ยมาให้เรานะเอาเอาไว้ใจแต่ว่าทีรับบานถ้าไม่มีรถรับให้บอกพยาบาลนะเดี๋ยวก็ตามรถให้นะ ซึ่งทำเรือทีนี้ เดี๋ยวกินได้หรือไม่
ตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าประสานไปยังตำรวจทุกท้องที่แล้วนะคะ

ก็จะดูแลเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะ

ในมุมของเขาแต่ว่าเรื่องของลูกเนี่ยอันนี้ต้องดูให้ปลอดภัยก่อน